คุณผู้ชมฮะประเด็นเรื่องของเรือว่ามีการสลับลำหรือเปล่า
เรือที่เป็นหลักฐานที่เก็บอยู่ตอนนี้เนี่ย
เรือจริงของวันเกิดเหตุหรือไม่
ก็อย่างที่เราเล่าไปนะฮะว่าสสเต้ก็ตั้งข้อสงสัยนี้
บอกให้นายกสั่งกรมเจ้าท่าหน่อย
อายัดเรือโคบอลทุกลำที่มีอยู่ในไทย
จะมีไม่กี่ลำหรอกเพราะเรือแพงแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ให้ประชาชนเฝ้าระวังว่าเดี๋ยวเรือโคบอสลำที่เกิดเหตุจริง
ที่อาจจะมีคราบเลือดมันจะถูกส่งชายแดน
จะถูกแยกชิ้นส่วนหรือเปล่า ถูกแยกชิ้นส่วนหรือเปล่า

มันก็มีประเด็นนี้ขึ้นมาอีกรอบนึง
เพราะว่าในเพจอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยนะคะ
โพสต์ภาพเป็นภาพที่คุณตังโมนั่งอยู่ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตสิตรงเบาะนั่งอะค่ะ
เห็นไหมสเตตัสของอีซ้อเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า
ยอมรับเถอะว่าเรือสองลำอีกลำอยู่ไหน เนี่ย ครับ

เพราะว่าตัวล็อกของที่นั่งมันต่างกัน
เห็นไหมที่คุณตังโมนั่งในวันที่เกิดเหตุ
ตัวล็อกมันเป็นสีอะไรคุณเนื้อไหมเนื้อ

ตาลอ่อนนะตรงที่ลูกศรชี้นะคุณฮะ
ใช่ค่ะส่วนอีกภาพหนึ่งที่คุณเห็นนั่นน่ะ
มันออกเป็นสีแบบขาวเงินใช่ไหม
อีซ้อบอกว่าอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่นักข่าวไปถ่าย
ถูกเก็บไว้เป็นของกลาง

ทั้งตัวล็อกแล้วก็ทั้งสีของเบาะ
ใช่คือเขาบอกด้วยนะว่าเอ๊ะในคอมเมนต
เขาบอกว่าที่ผ่านมาทั้งสีหนังหุ้มเบาะ
บอกว่ามีการปรับแสงลามาถึงทฤษฎีการหักเหของแสงกลางวันกลางคืน

คือเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นในช่วงนี้เพราะอะไรฮะ
เพราะกรณีที่ทางตำรวจนะฮะได้มีการเปิดเผยออกมาว่า
บาดแผลที่เกิดขึ้นที่ขาของคุณแตงโมบาดแผลขนาดใหญ่เนี่ย

คือถ้าเกิดก่อนเสียชีวิตแล้วเกิดบนเรือ

แล้วเลือดมันก็ต้องกระเด็นไปติดอยู่บางส่วนของเรือใช่ไหม
ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนเรือสลับเรือหรือเปล่า
ทำลายหลักฐานทำลายทั้งลำเลยหรือเปล่า
คุณที่ผ่านมาเราอ่านข่าวอย่างนี้ทุกวัน
เราเห็นข่าวไหมว่ามีคราบเลือดบนเรือ

ยังไม่เห็นข่าวมีแต่คราบวายบนเรืออันนี้ใช่
ทีนี้ค่ะก็เลยต้องตรวจสอบคุณผู้ชมลองดู
ทีมข่าวเที่ยงของเราเนี่ยนะคะไปดูแฟมภาพเรือ

เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดตอนไปเติมน้ำมันหน่อยคุณผู้ชม

ไฟไฟด้านข้างเรือเนี่ย
เห็นไหมตรงนี้มันไม่มีไฟสีแดงเลยนะคุณผู้ชม
เราอาจจะมองไม่เห็นนะว่ามีไฟหรือเปล่า

ตอนที่เรือจอดเทียบท่าที่วงไว้น่ะ
คุณเห็นไหมเหมือนกับมีไฟข้างเรือสีแดง
แล้วทำไมตอนไปจอดเติมน้ำมันก็ไม่เห็นสีแดงตรงนั้นเลย
อันนี้จุดหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาจับพิรุธมา
ใช่ค่ะแล้วก็ในภาพขวามือคุณเห็นกรอบสีแดงสี่เหลี่ยมนั่นไหม
อันนั้นเป็นลำโพงคือลำโพงมันมีช็อตทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ
ใช่ฮะลำโพงตอนที่ วันเกิดเหตุแล้วเรือมาเทียบท่าพิบูลสงครามเนี่ย
หลังจากคุณตังโมตกน้ำตกท่าไปนะฮะ ลำโพงเป็นสีขาว
แต่บางช็อตบางจังหวะไปถ่ายภาพของเรือ
ที่เป็นวัตถุพยานสำคัญที่ถูกเก็บไว้เป็นของกลาง

จะบอกว่าแสงมันสะท้อนเหรอมันทำให้เปลี่ยนจากสีขาวสีดำขนาดนั้นเลยเหรอ?
และถ้าจากคลิปวงจรปิดต่างที่เคยเก็บรวบรวมมา
บางครั้งทำไมลำโพงไม่มีอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ยังมีนั่นอีกค่ะขอบกระจกขอบกระจกหน้าเรือ
ตอนกลางคืนเราจะเห็นว่ามันเป็นสีเงินเงินเห็นไหมลูกศรชี้อยู่อะค่ะ
ส่วนตรงนี้ตรงนี้คุณเห็นเป็นขอบสีขาวเห็นไหม
ตอนกลางวันที่ไปเติมน้ำมันเป็นสีขาว
ใช่ค่ะแล้วก็มันมีเรื่องด้านข้างด้านข้างที่มีชื่อชื่อเรือโคบอล
ตอนที่ไปจอดเทียบท่าเนี่ยมีชื่อเรือโคบอลใช่ไหม
แต่ตอนที่มาเทียบท่าหลังจากที่ตังโมตกน้ำเนี่ย
ไม่เห็นชื่อเรือโคบอลอันนี้เป็นราวจับ
เออแล้วก็เมื่อ กี้ขอย้อนนิดนึงราว จับนะฮะ เออ ค่ะ
ตรงราวจับที่ไว้ยึดไว้เกาะเมื่อกี้นะฮะ
ปรากฏว่าบางภาพก็บอกว่าเป็นสีขาว
ขอย้อนนิดนึงครับภาพเราจับ นี่นี่
บางคนก็บอกเป็นสีขาวบางคนบอกเป็นสีเงิน

ค่ะอันนี้ก็เลยไม่รู้ไงว่ามันเป็นเรื่องของการหักเหแสงเหรอ

อย่างที่บอกไปว่ามันกลายเป็นประเด็นในช่วงวันสองวันนี้

หลังจากที่ตำรวจแถลงเรื่องบาดแผลของคุณแตงโมนะครับ
แต่ทีนี้ฮะพอเมื่อวานเนี่ยทางทนายเดชาทนายกฤษณะแล้วก็คุณแม่เนี่ย
ว่าฟังคำชี้แจงของนิติเวศแล้วก็เคลียร์

แล้วบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่มีความลับไม่ปกปิดนะครับแล้วก็ทีนี้บอกว่าพยานหลักฐานจนถึงปัจจุบันยัง
ชัดเรื่องการถูกทำร้าย เหมือนว่าทนายทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายกฤษณะทนายเดชาอ้าวตอนนี้เชื่อตำรวจหมดแล้วหรือไง
คนที่ฟังการแถลงเมื่อวานก็เลยบอกว่าโอ้โห
มันอาจจะค้านใจคนที่ตามข่าวหรือเปล่า
คนที่ตามข่าวแต่ก่อนบอกว่าตำรวจทำอะไรเหมือนไม่โปร่งใสหรือเปล่า
การตรวจหาพยานหลักฐานเคลือบแคลงสงสัยหรือเปล่านะครับ
แต่ก่อนทนายเดชาก็ยังเคยสงสัยตำรวจอยู่เลย
แต่เมื่อวานพอไปฟังนิติเวศทำไมเคลียร์หมดแล้วล่ะ

คุณแต่เนี่ยล่าสุดเลยนะทนายเดชามีการมาไลฟ์ผ่านทางเพจทนายคลายทุกข์
แล้วก็บอกเลยนะบอกว่าขอให้ทุกคนสบายใจ
ผมจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณตังโมให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
ขอให้มั่นใจเพราะว่าผมคือทนายความอาชีพ
อันนี้ต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกความอย่างถึงที่สุด
ส่วนกรณีของคุณหมอพรทิพย์เนี่ยนะคะ
ที่จะเข้ามาช่วยดูผลชนะสูตรเนี่ย
สนับสนุนเต็มที่ทนายเดชาบอกแบบนี้

ให้คดีความมีความสมบูรณ์อย่างถึงที่สุด
นี่คือไลฟ์นะพอหลังจากไลฟ์เสร็จปั๊บไม่พอจ้ะ
ทนายเดชาโพสต์ต่อด้วย
ดูที่ทนายเดชาโพสต์บอกว่า
เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบคดีน้องตังโมความจริงในสำนวน
ความจริงในสำนวนตำรวจความจริงในการผ่าศพ
กับความจริงในโซเชียลมันต่างกัน

บอกว่าผมเนี่ยได้เห็นพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนี้แล้ว
เพียงพอนะครับในการเอาผิดคนร้ายได้
ขอให้มั่นใจส่วนโซเชียลเนี่ยจะแสดงความคิดเห็นอย่างไร
อันนี้ก็เป็นเสรีภาพของท่านนะครับ
ความจริงในศาลกับความจริงในโซเชียลต่างกันผมพูดได้แค่นี้
หลายคนก็มองทนายเดชาไปรู้ความจริงอะไรมา

ทนายเดชาบอกว่ารู้ความจริงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือ

อันนี้หลายคนอยากจะแบบว่าทนายเดชาไปแงะนิดนึง
ไม่ใช่แค่แบบว่าหลายคนอย่างนั้นนะ
ทีมข่าวของเราโทรหาโทรหาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เพราะปกติก็ติดต่อทนายเดชาประจำแต่นี่ยังไม่รับสายเลย
คงไม่เปิดเรื่องนี้จริงนะฮะ